ส่วนพื้นที่ของประเทศไทยที่เป็นรอยต่อเป็นชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยสั่งปิดพื้นที่หมดแล้วนะคะ
ไม่ให้ทั้งคนไทยเดินทางกลับเข้ามาแล้วก็ไม่ให้ทั้งคนต่างด้าวเดินทางกลับออกไปด้วย
ตอนนี้เนี่ยมีรายงานตกค้างจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะ
ไปดูจุดแรกกันก่อนเลยค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ตรงนี้ค่ะเป็นจุดผ่านแดนถาวรบ้านผู้น้ำร้อนตำบลบ้านเก่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายประมาณสักสองร้อยคนค่ะ
เดินทางกลับจากสถานที่ทำงานหลายจังหวัดตั้งใจจะกลับประเทศของตัวเอง

เพราะว่าทางด่านเนี่ยถูกปิดแล้วห้ามคนไทยและชาวพม่าข้ามแดนโดยเด็ดขาดค่ะ
ซึ่งตอนนี้แรงงานทั้งหมดยังคงติดอยู่ที่ฝั่งไทย
ใกล้กับจุดผ่านแดนถาวรบ้านผูน้ำร้อน
แรงงานชาวพม่าคนหนึ่งบอกนะคะว่า
ถ้าหากว่ากลับประเทศไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง
ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนเพราะปกติก็คือแบบทำงานอยู่เมืองไทย

เขาก็ต้องกลับไปบ้านแต่พอกลับไม่ได้ตอนนี้ก็เคว้งคว้างเลยค่ะ
แถมยังต้องอยู่ตรงนี้ไปอย่างน้อยสิบสี่วันด้วย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายหรือว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
จากแรงงานพม่าแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวนนึงด้วย
เดินทางไปเสี่ยงโชคอะค่ะคราวนี้เข้าประเทศไม่ได้ อ๋อ
นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้เดินทางไปด่านชายแดนบ้านภูน้ำร้อนแล้วนะคะ
ก็จะไปดูสถานการณ์อาจจะมีการผ่อนปลนให้เข้าออกได้ชั่วคราว
จะได้แก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือปล่อยคนแรงงานเนี่ยกลับบ้าน
แล้วก็เอาคนไทยกลับมาแล้วหลังจากนั้นค่อยปิดอีกที

และที่สำคัญอย่างพม่าเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ทางการพม่าเขาก็บอกด้วยนะว่า

คือตอนนี้ไม่มีใครอยากให้ใครย้ายถิ่นฐาน
คือไม่อยากให้เคลื่อนย้ายนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลุกลามไปอีกนะ
ทีนี้ที่จังหวัดตากนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
ก็มีคำสั่งปิดด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดีหนึ่ง
หรือบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่านะคะ

บ้านริมเมยที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
และให้ใช้ด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดีสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สอง
บ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดค่ะ
โดยจะให้ชาวไทยและชาวพม่าที่เข้าออกชายแดนเนี่ย
ต้องผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย
จะได้ควบคุมประชาชนที่เดินทางเข้าออกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
คือใครเข้าออกต้องผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิหมด
การปิดด่านถาวรแห่งที่หนึ่งวันนี้ก็ทำให้ด่านถาวรแห่งที่สอง
เนี่ยแน่นขนาดไปด้วยแรงงานต่างด้าวชาวพม่าพร้อมด้วยสัมภาระกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
มารอตรวจลงตราพาสปอร์ตเพื่อจะกลับบ้านเกิดในช่วงนี้ไปก่อนนะนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคาย
ยังเปิดให้ผู้ที่เดินทางผ่านเข้าออกวันนี้เนี่ยเงียบเหงาค่ะ
เพราะว่าทางสปปลาวก็สั่งปิดจุดผ่อนปรนทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เหลือไว้แต่จุดผ่านแดนสากลเท่านั้น ในส่วนของชาวลาวและชาวต่างชาติที่อยู่ในสปปลาว
จะเดินทางออกนอกประเทศได้ก็เฉพาะที่มีความจำเป็นค่ะ อย่างเช่น ถ้าเดินทางมารักษาพยาบาลตามแพทย์สั่ง
หรือว่ามีครอบครัวอยู่ในไทย หรือว่ามีใบอนุญาตทำงานเท่านั้นนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีชาวลาวและชาวต่างชาติมารอที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว
ฝั่งสปปลาวกันจำนวนมาก ส่วนใหญ่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ลาว ก็จะไม่อนุญาตให้ข้ามมายังฝั่งประเทศไทยได้ค่ะ